คุณผู้ชมค่ะยิ่งตอกย้ำกระแสความจิ้นความฟินของคู่นี้หนักขึ้นไปอีกนะคะ
หลังจากที่โบเมลดาควงคู่มิคทองระยา
คู่จิ้นของเขามารับงานพรีเซนเตอร์คู่กันเป็นครั้งแรก
โอ้โหบอกเลยว่าแฟนได้ฟินจิกหมอนกันขั้นสุดนะคะ
เพราะว่าเขามาในคอนเซ็ปต์มากกว่าคำว่ารัก
คนลุ้นนะเป็นคู่จริงสักทีเถอะและไหนก็ควงกันมาแล้ว
ก็เลยถามเจ้าพ่อบุญทุ่มหนุ่มมิกที่เล่นใหญ่เซอร์ไพรส์
จัดงานฉลองรับปริญญารวมถึงหอบดอกไม้ช่อโตเซอร์ไพรส์ให้กับสาวโบ
ซึ่งทั้งโบและมิกก็พร้อมใจกันเคลียร์สถานะให้เราได้ฟังจากปากนะคะ
งานนี้บอกเลยว่าแฟนคลับได้เฮแน่เพราะทั้งคู่เลื่อนขั้นเป็นคนพิเศษแล้วจ้า
แหละครับไม่ไม่ได้รวมครับวันนั้นเป็น congratulation ครับผม แสดงว่าวันวาเลนไทน์ก็มีอีก เราไม่ต้องพูดเยอะดีกว่านะครับ พูดไปเดี๋ยวก็ไก่ตื่นไก่ตื่นไก่ตื่นนะครับเราก็ ถ้าอย่างที่เคยบอกว่าเราก็คุยกันมากขึ้นคุณจะขยับไปไกลทำไมเรา มาช่วยกันมาช่วยกัน เหมือนที่พี่มิกพูดอะค่ะเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวไก่ตื่น ทำไมดูหน้าแดงๆคะ ร้อน ไฟไฟมันส้มผมว่าไฟมันส้ม
คือต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยนะเขาพัฒนาจากคู่จิ้นมาเป็นคนพิเศษ
และในอนาคตก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแฟนได้หรือเปล่า
ดิฉันอยากรู้มากเลยว่าตอนที่จับมือกันบนเวทีเนี่ย

แต่เอาว่าถูกใจสัญคับแน่นอนนะคะ